ทำให้มีผู้เสียชีวิตห้าศพนะครับ
ตอนนี้ยังต้องหาทางนำผู้ที่ติดค้างอยู่ด้านในซึ่งเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าเสียชีวิตแล้วนะครับ

เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นช่วงเช้ามืดวันนี้บ้านหลังหนึ่งนะครับที่หมู่บ้านกฤษฎานครสามสิบเอ็ด
เขตทวีวัฒนาถูกไฟไหม้ เจ้าหน้าที่ไปฉีดน้ำดับไฟ ค่ะ
พอเพลิงเริ่มสงบเนี่ยพยายามจะเข้าไปเคลียร์ด้านใน
เพราะทราบว่ามีผู้ยังติดอยู่ข้างในอยู่หนึ่งคนอืม
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเสียชีวิตหรือยังค่ะปรากฏว่าบ้านหลังเนี้ย
พังถล่มคลืนลงมาเลยนะฮะ
ทำให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิตไปอีกสี่คนนะครับท่านผู้ชมครับ
อาคารสุดตัวครับถล่มลงมาแล้วครับ
บอกแล้วข้างในมีใครเป็นอะไรบ้าง บานเลยนะครับตอนนี้อาคาร
ถล่มลงมาแล้วนะครับ ถล่มลงมาแล้วนะครับ มาทำภารกิจ
ตอนนี้อาคารถล่มลงมาแล้วนะครับ นะครับตอนนี้อาคารถล่มมาแล้วครับ
นะครับธนาคารอาคารถล่มลงแล้วนะครับ อ่า

อาม อามเป็นไงพี่บอกแล้วมันไม่ปลอดภัย นะครับอาคารเริ่มได้ทรุดตัวลงมาแล้วนะครับ
มีอาสาสมัครติดค้างอยู่ภายในนะครับ บอกแล้ว
อาคารนะครับได้ถล่มลงมานะครับมีผู้ติดค้างอยู่ภายในนะครับ
ข้างหลังด้วยถล่มหมดเลย
ราวัยกี่แก้ว นะครับ ความส่งมานะครับมีอาสาสมัครติดอยู่ข้างในจำนวนมากนะครับ
ว่าแล้ว
โครงสร้างได้ถล่มลงมานะครับ โค้งธรรมศาลา
นี่เป็นช่วงเวลาเดียวกันนะครับแต่เป็นภาพสองมุม

มีเพื่อนของเขาที่เข้าไปด้านในเนี่ย
ถูกบ้านหลังนี้ที่พังคลืนถล่มลงมาเนี่ย

ใช่ค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพนะคะบ้านหลังนี้ที่ถูกไฟไหม้เนี่ยมีสามชั้นนะคะ ครับ
นี่ค่ะแล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยเองบอกเลยว่าการช่วยเหลือการฉีดน้ำยากนะคะ
โครงสร้างของอาคารแล้วจังหวะที่ถล่มลงมาเนี่ยมีเจ้าหน้าที่อยู่ด้านใน

ครับ
นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะ
ผู้ชมครับเดี๋ยวเราเปรียบเทียบภาพในสองมุมนะครับ
ในช่วงเวลาที่ บ้านหลังนี้พังถล่มลงมา
เป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่ก็ไม่คาดคิด
แต่ว่ามีเจ้าหน้าที่ที่เขาเริ่มเตือนกันแล้วล่ะในช่วงเวลานั้นว่าเดี๋ยวมันจะถล่มนะ
เพราะว่าดูท่าทางมันจะซุดอยู่นะครับ
เนื่องจากฉีดน้ำหลังจากเกิดเพลิงไหม้อยู่นานพอสมควรนะฮะ
แต่ก็มีผู้ที่อยู่ด้านในแล้วออกมาไม่ทันนะครับ

มีจุดที่เป็น ข้างบ้าน นะฮะนี่เป็นด้านข้างนะครับทุกผู้ชมครับ
จะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยเห็นไหมฮะตรงกำแพงเนี่ยครับ

ดีนะคะวิ่งออกมาได้ทันนะคะ

เหมือนกับมุมนี้ก็จะเป็นจุดที่ชุดกู้ภัยก็จะปีนกำแพงเข้าไป
เพื่อจะไปช่วยเหลือแล้วก็ไปเคลียร์พื้นที่ด้านใน
แล้วเจ้าหน้าที่คนนี้กำลังอยู่ระหว่างการปีนกำแพงพอดีค่ะ
ใช่ครับบ้านหลังนี้มีคนอยู่ในบ้านอยู่แปดคนนะฮะ
ใช่ค่ะเป็นผู้ชายสี่คนผู้หญิงสี่คนนะคะ
แต่มีคนหนึ่งที่ยังติดค้างอยู่ตอนที่เกิดเหตุ

ค่ะเพราะเหมือนกับว่าเขาไปหลบอยู่ห้องน้ำด้านบน
ซึ่งตอนตอนนี้ตอนที่เพลิงสงบแล้วต้องฉีดน้ำเลี้ยง
แล้วเจ้าหน้าที่พยายามจะเข้าไปคือจะไปหาผู้ชายคนนี้

ก็เข้าไปกันหลายคนแต่อยู่ดีโอ้โหมันพังคลืนถล่มลงมาแบบนี้ครับ
ค่ะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราค่อยไล่เรียงลำดับเหตุการณ์นะคะ
แล้วก็ต้องวิเคราะห์ขยายผลกันเพิ่มเติมว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
โครงสร้างของบ้านหลังนี้ที่เป็นบ้านสามชั้นเนี่ยค่ะ
ที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยถึงขั้นเอ่ยปากเลยว่า
การช่วยเหลือการดับไฟเป็นไปด้วยความยากลำบาก
ถือว่าเป็นปัญหาสำคัญก็คือเรื่องของโครงสร้างของบ้าน

เหตุการณ์นี้เป็นเหตุไม่คาดฝันมันเป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีห้าค่ะ
นี่คือบ้านสามชั้นนะคะหมู่บ้านกฤษฎานครสามสิบเอ็ดถนนบรมราชชนนี
เขตทวีวัฒนากรุงเทพภาพจอเล็กนะคะ
อย่างที่ขึ้นอยู่หน้าจอคือภาพสดจากบ้านหลังที่เกิดเพลิงไหม้นะคะ
เพราะว่าตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเรายังคงอยู่ในพื้นที่อยู่นะคะ
เดี๋ยวจะมีการรายงานบรรยากาศสดเข้ามาด้วย
ให้ดูภาพคู่ขนานกันไปแบบนี้นะคะ
ระหว่างการลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อย่างที่บอกไปว่าเหตุการณ์เริ่มต้นตอนตีห้า

ในบ้านมีแปดคนผู้ชายสี่คนผู้หญิงสี่คน
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
อาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงก็ไปช่วยเหลือนะคะ
มีนักผจญเพลิงช่วยกันระดมฉีดน้ำ
บางส่วนเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ติดค้างอยู่ด้านใน
แต่ช่วงจังหวะที่เจ้าหน้าที่กำลังช่วยเหลืออยู่เนี่ยนะคะ

คนในบ้านนะคะหนีออกมาได้ห้าคน
เจ้าหน้าที่ช่วยออกมาได้อีกสองคนก็คือชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
แต่มีอีกหนึ่งคนที่ขึ้นไปหลบอยู่บนห้องน้ำชั้น๓
แล้วยังคงติดค้างอยู่ด้านใน
นี่แหละค่ะคือคนที่เจ้าหน้าที่เขาก็พยายามจะเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยนะคะ ครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยผู้ชายที่หลบอยู่ในห้องน้ำชั้น
สาม เสียชีวิตอยู่ในนั้น
ประเด็นคือระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังพยายามช่วยเหลือ
ต้องระดมฉีดน้ำเข้าไปควันยังพวยพุ่งออกมา
เสียงปูนมันดังค่ะเจ้าหน้าที่พอจะรู้แล้วนะคะ
ว่าบ้านหลังเนี้ยกำลังจะถล่มนะคะได้ยินเสียงปูนดังแล้วมันก็ร้าว
เสียงมันดังมาเป็นระยะระยะโอ้โหแล้วก็ถล่มซุดลงมา
อย่างที่เห็นภาพนี้คือภาพมุมสูงให้ดูอีกมุมหนึ่ง
จังหวะถล่มลงมาก็ตามภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะ
คือช่วงจังหวะที่ถล่มลงมาตามภาพเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
คือเจ้าหน้าที่บางส่วนเขาก็ออกมาเตรียมอุปกรณ์
เพื่อเข้าไปช่วยเหลือนำร่างผู้เสียชีวิตออกมา
แต่บางส่วนยังอยู่ในบ้านนะคะบางส่วนยังอยู่ในบ้าน
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ที่ยังอยู่ในบ้านแล้วก็จังหวะที่บ้านหลังนี้ถล่มลงมา
นี่แหละค่ะเป็นวินาทีที่เพื่อนพี่น้องเจ้าหน้าที่คนอื่นเขาก็ตกใจ
พยายามตะโกนเข้าไปว่าข้างในใครเป็นยังไงบ้างไหม
เดี๋ยวไปดูจังหวะนี้อีกสักทีนึงนะคะ
ผู้ติดค้างภายในอาคารแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยนะครับท่านก็อยู่ระหว่างนะครับ
ติดค้างอยู่ภายในห้องน้ำนะครับ
อีกสามรายช่วยเหลือออกมาได้นะครับ
สุดแล้วติดค้างสี่ลายช่วยออกมาได้สามลาย
อีกหนึ่งลายติดค้างอยู่ในห้องน้ำ
นี่นะคะให้ดูภาพวินาทีที่บ้านหลังนี้ถล่มลงมาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะเพราะเป็นวินาทีชีวิตจริงๆที่เจ้าหน้าที่ยังอยู่ด้านในของบ้านเพื่อไปช่วยเหลือผู้ชายที่ติดค้างอยู่ในบ้านบนชั้น

ส่วนลำดับเหตุการณ์การช่วยเหลือนะคะ คือตั้งแต่ตีห้าตั้งแต่เกิดเหตุไฟไหม้เนี่ยค่ะ เจ้าที่สถานีดับเพลิงและกู้ภัยทวีวัฒนาก็เร่งไปที่เกิดเหตุ
พอไปถึงโอ้โหไฟกำลังลุกไหม้แบบรุนแรงนะคะ

แล้วก็เร่งฉีดน้ำค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่ได้ข้อมูลมาว่ามีคนเจ็บติดค้างอยู่ข้างใน ค่ะวินาทีที่เจ้าหน้าที่ไปถึงไฟยังแรงแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตอนที่ไปถึงในช่วงแรกเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ได้รับรายงานว่ามีคนติดค้างในบ้านที่ดาดฟ้าหนึ่งคนบันไดหนีไฟด้านหลังหนึ่งคน อุ้ยไฟไฟแรงมากนะ ครับ หกโมงครึ่ง ไฟก็เริ่มลดลง
ก็ได้ข้อมูลอย่างละเอียดเพิ่มเติมมาก็คือคนในบ้านเนี่ยมีแปดคน ได้รับการช่วยเหลือออกมาแล้วเจ็ดคนดังนั้นเหลือติดค้างอยู่หนึ่งคน ตอนนั้นนะคะยังไม่รู้ว่าเสียชีวิตหรือยังมีชีวิตอยู่ หกนาฬิกาห้าสิบสองนาทีไฟสงบนะคะ แต่ก็เป็นเรื่องน่าเศร้าเพราะว่าบ้านหลัครับ งนี้ถล่มลงมาก็คือช่วงเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้าค่ะ ซึ่งตอนนั้นมีเจ้าหน้าที่ที่พยายามเข้าไปช่วยเหลือเนี่ย ติดอยู่ด้านใน

ส่วนคนที่เป็นคนในบ้าน ที่ติดอยู่ตั้งแต่ตอนเกิดเหตุเพลิงไหม้ออกมาไม่ได้แล้วก็เสียชีวิตอยู่แล้วนะครับคือในเกียรติแพทสันอายุสามสิบห้าปีตอนนี้นำศพออกมาได้ ศพเดียวนะครับคือนายธนภพประภัยนะครับตั้งแต่เมื่อช่วง บ่ายๆวันนี้นะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บอีกเจ็ดคนก็คือคนที่อยู่ในบ้านนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับสี่คนเป็นเจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บนะครับมีนายอิทธิพลประสงค์ทรัพย์เป็นอปพรเขตบางรักนะครับ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่เจ็บแน่นหน้าอกนะฮะ ตอนนี้ยังตรวจสอบชื่ออยู่นะครับที่ตรวจสอบชื่อได้อีกสองคนนะครับเป็นเจ้าหน้าที่

รถเคนรถตัดถ่างขนาดใหญ่เข้าพื้นที่เพื่อเตรียมจะยกซากของบ้านหลังนี้ขึ้นมานะคะนี่นะคะคือภาพบรรยากาศสดเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะมีการรายงานสดเข้ามาด้วยนะคะ
แต่ตอนนี้อยากให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเหตุการณ์กันนิดนึงคือก่อนที่บ้านหลังเนี้ยจะถล่มลงมาจนเหลือแค่ซากอย่างที่เห็นภาพสดอยู่ตอนนี้ค่ะช่วงจังหวะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังฉีดน้ำกันอยู่เนี่ยนะคะมีการสดผ่านทางเฟซบุ๊คบรรยากาศต่างที่เจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปช่วยเหลือและเราจะได้ยินเสียงจากการสด
ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ผ่านทางโซเชียลมีเดียเนี่ยค่ะ เราจะได้ยินคำพูดที่บอกว่าบ้านหลังเนี้ยมันมีรอยร้าว คานเริ่มเป็นลักษณะท้องช้างเพราะว่าไฟไหม้รวมกับน้ำหนักของน้ำที่ฉีดดับไฟ
นี่นะคะ มีการ พยายาม ที่จะให้ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและ อาสา สมัคร ที่อยู่ ในตัว อาคาร หรือว่าตัวบ้านหลังเนี้ยทยอยออกมา แต่กลาย เป็นว่าก็ มาเกิดเหตุสลดขึ้นก็คือบ้านถล่มลงมาโดยที่มีเจ้าหน้าที่ติดค้างอยู่ด้านในสี่คนนะคะมี รอยแตกจากเสานะครับ นะครับผมซูมให้ดูนะครับอาคารเริ่มทรุดตัวลงแล้วนะครับเป็น ตึกสามชั้นนะครับ
ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ อาคารเริ่มมีการทรุดตัวนะครับ
เก่านะครับ และชั้นที่หนึ่งนะครับ

ช้างนะครับ ไฟไหม้ใช่ไหมเนี่ย ใช่ใช่ เห็นเขาบอกว่าไอ้คนค้างอยู่ชั้นสอง ไอ้คนติดค้างอยู่ชั้นสอง
นี่ค่ะคือฟังจากเจ้าหน้าที่ที่เขาไลฟ์ในตอนนั้นก่อนถล่มเนี่ย

แล้วก็ไปฉีดน้ำนานนานเป็นชั่วโมงอะ
มันก็เลยเป็นแอ่งลงมาแบบนี้เพราะว่าไฟไหม้แล้วมันก็ร้าว
แล้วน้ำที่ฉีดเข้าไปก็น้ำหนักมาก
มันอุ้มน้ำอยู่ด้วยนะครับตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไป
เพื่อจะช่วยเหลือผู้ที่ติดค้างด้านในนะฮะ
แล้วตอนนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นภาพนี้คือ
ตอนที่เรากำลังค้นหาเพิ่มเติมกันนะครับ
สำหรับผู้ติดค้างด้านในนะฮะสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับ
ความจริงแล้วมีเจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยหกคน
มีสองคนที่บาดเจ็บแล้วช่วยออกมาได้ ค่ะ
แต่สี่คนเนี่ยอยู่ด้านในลึกเข้าไปนะครับ
ก็เลยไปช่วยกันไม่ทันก็เสียชีวิตทั้งหมดนะฮะ
รวมคนในบ้านด้วยเป็นห้าศพนะครับ

นี่คือภาพช่วงเวลาที่เขาไปช่วยกัน

บ้านหลังนี้ถล่มลงมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงคนหนึ่งถูกตัวอาคารทับเอาไว้
หลังจากที่บ้านเนี่ยถล่มลงมาแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
คือบาดเจ็บลักษณะนอนคว่ำเห็นไหมฮะเห็นมือไหมฮะ
ฮะ คือเพื่อนที่ไปช่วยเนี่ย
มันมีช่องปูนเนี่ยพอจะเห็นใบหน้านะครับ
แล้วมีแขนขวาเนี่ยถูกปูนทับเอาไว้
นี่เป็นชุดของป่อเต็กตึงนะครับที่พยายามช่วยเหลือ
คือตะโกนบอกพยายามตะโกนเรียกอะ
แล้วบอกคือถ้ายังมีสติเนี่ยยังรู้สึกตัวเนี่ยให้กำมือนะ
โอ้โห นี่ฮะ จากคลิปแรกเนี่ย ความหวังนี่โอ้โหเหมือนจะริบหรี่นะครับ
แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยใช้เครื่องตัดทางเครื่องจักรเจาะพื้นปูนและช่วยกันดึงร่างขึ้นมาได้
คือเจ้าหน้าที่ท่านนี้รอดชีวิตได้ราวปฏิหารนะครับทุกผู้ชมครับ
ตาใช่ไหม
นี่ฮะ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงท่านนี้ เมื่อสักครู่ยังเห็นยกมือไหว้ขอบคุณ คนที่ช่วย
เห็นตัวอาคารทับไปนี่นะ ช่วยกันมาได้นะครับท่านผู้ชมครับ
รอดชีวิตมาได้ ก่อนหน้านี้กู้ภัยก็ไปช่วยเหลืออาสาสมัครที่โดนอาคารทับออกมาก่อนแล้วคนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ คือนายอิทธิพลประสงค์ทรัพย์นะครับ
เป็นอปพรสำนักงานเขตบางรักนะครับ ก็บาดเจ็บนะฮะ
บาดเจ็บที่มือทั้งสองข้าง ยังสามารถคุยตอบโต้ได้นะครับ
นำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้ทั้งสองคนเนี่ยอาการปลอดภัยแล้วนะครับ
อีกคนนึงชื่อหมูนะฮะได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
ถูกกระแทกไปที่หน้าอกนี่ฮะ ช่วยเหลือออกมาได้เหมือนกัน
โอ้โห แต่ อีกสี่คน ค่ะ นะฮะในช่วงเวลาที่อาคารถล่มเนี่ย
เจ้าหน้าที่อยู่ด้านในหกคนอีกสี่คนช่วยไม่ทันจริงนะครับ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้คุยกับญาติของเจ้าของบ้าน
แล้วก็เป็นคนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ
ชื่อว่าในหนึ่งค่ะเขาก็ให้ข้อมูลเอาไว้ว่า
อยู่บ้านหลังนี้ได้ปีหนึ่งตอนตีห้าค่ะเขาอยู่ชั้นสองของบ้าน
เขาเห็นเปลวไฟออกมาจากป้อมยามที่ติดกับกำแพงบ้าน
ก็เลยรีบไปเรียกคนที่อยู่ในบ้านทั้งหมดทั้งแปดคนเนี่ยนะคะ
ให้รีบหนีออกมาจากบ้านเพราะว่าบ้านไฟไหม้คือไหม้จากชั้นล่าง
แล้วก็ลุกลามขึ้นไปด้านบนอย่างรวดเร็วแล้วมันก็ชุนละมุนกันมากอะค่ะ
ในหนึ่งบอกว่าเบื้องต้นสันนิษฐานว่าสาเหตุของไฟไหม้เนี่ย
น่าจะเกิดจากปั๊มลมที่อยู่บริเวณป้อมยามติดกับกำแพงบ้าน
ติดตั้งระบบฉีดพ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า เอาไว้
แต่มีการเสียบปลั๊กไฟเอาไว้ตลอดเวลา ครับ
จริงแล้วระบบจะต้องตัดเองอัตโนมัติ
ก็เลยไม่แน่ใจว่านี่คือสาเหตุหรือไม่แต่เบื้องต้นสันนิษฐานว่า
นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟไหม้นะคะ
แต่ว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยก็ต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติมค่ะ
ก็เป็นที่เก็บของมันเป็นที่เก็บของอยู่แล้วมันจะมีที่นอนเก่ามี มีเครื่องปั๊มลมที่เราใช้งานอยู่นะครับแต่มีที่นอนเก่าเนี่ยแต่ว่าก็ไม่แน่ใจแต่ของมันก็ไม่ได้รกมากหรือเท่าไหร่แต่มันก็เป็น มัน มันมีที่ปั๊มลมเราเสียบปลั๊กในนั้น อย่างอย่างเดียวแต่ก่อนไฟฟ้ามีเปิดอะไรไว้ไหมคะ อืม ก่อนหน้านี้มันมีเป็นประตูรั้วประตูรีโมทแต่ประตูรีโมทเสียเราก็ถอดออก
ถอดออกก็เหลือแค่ปั๊มลมอันเดียว
เป็นปั๊มลมคล้ายที่ว่าร้านซ่อมมอไซค์ที่เขาใช้
ใช้เติมลมยางอะครับเพราะว่าอ่าเนี่ยเป็นเป็นอ๋อไม่ตอน
ตอนที่ออกมานี่คือยังแค่เพลิงกำลังโหมขึ้นมา
แต่ที่ถล่มนี้ก็คือตอนที่เขามาลดน้ำ
ดับเพลิงกันแล้วแล้วก็น้ำนี่มันหนัก
คงจะหนักตัวอาคารโอเคนะโอเคนะ
ตัวพี่เองคือเห็นแสงไฟออกมาจากห้องนั้นชัวร์ใช่ไหม
ชัวร์เลยครับผมเขาก้มหน้าลงมาเลยเพราะผมอยู่ชั้นสอง
คุณผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้คุยกับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและกู้ภัยที่อยู่ในเหตุการณ์
เขาได้เล่าวินาทีชีวิตให้เราฟังนะครับ
บอกว่าตอนเกิดเหตุเมื่อเช้าเนี่ยพอฉีดน้ำควบคุมเพลิงได้เรียบร้อยแล้ว
ก็เข้าไปกับเพื่อนไปสำรวจบนชั้นสองของบ้าน
แล้วไปเจอว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ที่จุดที่เป็นห้องน้ำ
เขาก็กลับออกมากันเพื่อจะมาเอาอุปกรณ์
ลักษณะเป็นการใส่อุปกรณ์เครื่องช่วยหายใจ

นี่คือจุดนะฮะจะเห็นว่าผู้ที่เขาเป็นคนในบ้านแล้วเสียชีวิตอยู่เนี่ย

แล้วเขาเสียชีวิตอยู่จุดที่เป็นห้องน้ำบนชั้นสองของบ้าน
ตามที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงกับกู้ภัยบอกเรานะครับ
เขาไปเจอแล้วเขาก็จะต้องออกมาเพื่อมาใส่อุปกรณ์เครื่องช่วยหายใจ
จังหวะนั้นตอนที่จะมาใส่อุปกรณ์เครื่องช่วยหายใจ
หัวหน้าชุดเขาประเมินเบื้องต้นแล้วเห็นอาการเริ่มซุดตัว
ก็เลยแจ้งอาสาบอกว่าให้ออกมาจากตัวอาคาร
แป๊บเดียวฮะอาคารพังถล่มลงมาเลยครับ
ทางหัวหน้าเขาก็ประเมินแล้วบอกว่า อาคารตัวนี้มันเริ่มจะเหมือนมันจะทรุดนะ
ให้อาสาถอยออกมาให้พวกเราถอยออกมาเพราะว่าดูท่าแล้วมันไม่ปลอดภัย
ทีนั้นตอนนั้นผมก็อยู่บนชั้นสอง
ชั้นสองพอเข้าไปเจอผู้เสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำอยู่ที่ชั้นสองนะครับ
แล้วก็เจอเสร็จแล้วก็ทีนี้ผมก็เรียกเรียกกันลงมาเพื่อที่จะมาเตรียมตัว
เพื่อจะใส่ชุดช่วยหายใจเพื่อจะขึ้นไปใหม่เพื่อจะเอาศพลงมาอีกรอบนึง
แต่ทีนี้ช่วงจังหวะที่ว่าเราลงมาเนี่ยน้องหลายๆคนอาสาของเราเนี่ยลงมายังไม่หมด
จังหวะเดียวแค่นั้นครับคลื่นลงมาเลย
แล้วก็เราได้ประเมินสถานการณ์

ก็ถล่มทรุดตัว ลงมาเลยแล้วก็ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ อาสาสมัครสภาสาธารณครับเสียชีวิต
เราได้คุยกับอาสาอีกท่านหนึ่งนะครับ

ที่บาดเจ็บนะฮะแล้วก็พยายามค้นหาผู้ที่ติดอยู่ด้านในนะครับ
นี่คือนายุทธการจิตตินันทพงศ์นะครับเป็นอาสาของอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยแห่งประเทศไทยนะครับ บอกว่า อุป
ในการทำงานเป็นเรื่องของโครงสร้างของอาคารด้วย
ทำให้การไปช่วยเหลือมันก็เลยยากลำบากนะครับ
รวมถึงยังมีเรื่องของความร้อนที่มันคุกกลุ่นอยู่ในตัวอาคารด้วยนะครับ
โครงสร้างมันค่อนข้างที่ลงมามันจะลงมันทับ
มันลงมาช่วงระหว่างตรงกลางเลย

มันไม่ได้ว่าทิ้งดิ่งลงไปด้านข้างไม่ได้ออกข้างเลยแต่เนี่ยมันลงมาตรงกลางเลยมัน
จนทำให้คนที่ทำงานอยู่ด้านในโดนทับ
มันเป็นเพราะโครงสร้างที่รับน้ำหนักเยอะครับ
จากการไฟไหม้ใช้เวลานาน แล้วก็จากการที่เราฉีดน้ำเข้าไปด้านใน
มันเลยทำให้โครงสร้างเนี่ยมันรับน้ำหนักเยอะ

เพราะว่ามันหลายเคสแล้วที่มีการสูญเสียมันก็เป็นบทเรียนบทหนึ่งครับ
บอกต่อต่อกันไปให้ รุ่นน้องรุ่นหลังที่จะเข้ามาทำงานใน

ระมัดระวังและก็เรียนรู้ให้มากครับ
นี่นะคะก็ต้องขอแสงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสีย
ผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ
ทีนี้ค่ะจากข้อมูลของคนที่อยู่ในบ้านและรอดชีวิตมา
และข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่จากกู้ภัยเนี่ยนะคะ
สรุปเหตุการณ์กันอีกรอบหนึ่งแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีห้านะคะ
คนที่อยู่ในบ้านเขาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่ด้านบน
เขาตื่นก็เลยเดินลงมา
เห็นว่าไฟเริ่มลุกไหม้จากที่บริเวณตู้ยาม

ในตู้ยามจะมีเครื่องปั๊มลมหนึ่งเครื่องฉีดพ่นแอลกอฮอล์
ฆ่าเชื้อป้องกันโควิด๑๙
แล้วมันก็จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่บรรจุแอลกอฮอล์อยู่นะคะ

ซึ่งจริงแล้วจะต้องมีการตัดอัตโนมัติ

เพราะว่าในตู้ยามเนี่ยค่ะมีการเก็บที่นอนเอาไว้

เริ่มเห็นว่าไฟไหม้เนี่ยก็รีบไปบอกทุกคนในบ้านที่อยู่กันแปดคนนะคะ

คนหนีออกมาจากบ้านได้ปลอดภัย
มีเจ้าหน้าที่ไปช่วยอีกสองคนออกมาจากบ้านได้

แต่เหลืออยู่อีกหนึ่งคน
เป็นผู้ชายคาดว่าเป็นคนดูแลบ้าน
วิ่งหนีคาดว่าน่าจะไปหลบในห้องน้ำครับ
ชั้นบนของบ้านเดี๋ยวขอข้อมูลแบบชัด
ตอนนี้ยังไม่ชัวร์นะคะว่าชั้นบนของบ้านเนี่ย

แล้วก็ผู้ชายที่ติดค้างอยู่เนี่ย
ไปอยู่ในห้องน้ำชั้นบนของบ้าน

ใช่แล้วก็เกิดไฟคลอกเสียชีวิต
ที่ดับเพลิงก็ระดมฉีดน้ำดับไฟนะคะ

แต่เป็นเรื่องเศร้าว่ามีผู้เสียชีวิต

คือพอควบคุมเพลิงไว้ได้เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยยังต้องฉีดน้ำเลี้ยงไว้นะฮะ

ก็ตามลักษณะของการดับเพลิงโดยทั่วไปนะครับ
เพื่อป้องกันการปะทุอีกรอบหนึ่ง
เป็นช่วงสักประมาณเจ็ดโมงเช้าแล้ว
ระหว่างนี้ก็มีชุดกู้ภัยชุดดับเพลิงเนี่ย
พยายามเข้าไปสำรวจด้านในว่ามีใครติดค้างหรือเปล่า
โดยเฉพาะหนึ่งคนคนในบ้านที่ทราบว่ายังติดค้างอยู่ด้านใน
มีเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งบอกว่าความจริงเนี่ยเข้าไปแล้ว
ไปเจอว่าเขาเสียชีวิตแล้วล่ะแต่ต้องกลับออกมาเพื่อใส่อุปกรณ์เครื่องช่วยหายใจ
ระหว่างที่กำลังเข้าไปสำรวจดูด้านในแล้วฉีดน้ำเลี้ยงแบบนี้
ก็อย่างที่เราเห็นคลิปอาคารพังถล่มคลืนลงมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
จังหวะที่พังอย่างนี้ฮะ มีสองคนที่เขาอยู่มุมมุมหน่อย ใช่ค่ะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่อาสาเพื่อนก็ไปช่วยกันนะในการที่จะนำตัวออกมาได้
แต่อีกสี่คนเนี่ย ติดค้างอยู่ด้านในนะฮะติดค้างอยู่ด้านในซึ่งณขณะนี้สามารถไปเจอและนำศพออกมาได้แล้วหนึ่งนะฮะ
ยังเหลืออีกสี่รวมทั้งคนในบ้านนั่นเท่ากับว่าตอนนี้ยังทำงานอยู่คือค้นหาอีกห้าศพที่ติดค้างอยู่ด้านในนะฮะ
ดังนั้นนะคะวิธีการในการค้นหาอีกห้าศพสี่ศพที่ติดค้างอยู่ด้านในเนี่ยค่ะมาดูวิธีการกันหน่อย
ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในเรื่องของการเผชิญเหตุและการช่วยเหลือกรณีอาคารถล่ม
สี่คนนะคะที่ต้องค้นหาตอนนี้นะคะ ก็จะมีการวางเซ็นเซอร์ตามจุดต่าง ครับ
ที่คาดว่าติดอยู่ในบ้าน แล้วก็มีการตรวจจับแรงสั่นสะเทือน
เครื่องนี้ตรวจสัญญาณเสียงได้ค่ะ ตอนที่ใช้อุปกรณ์นี้
นะคะเจ้าหน้าที่ห้ามสื่อมวลชนอยู่บริเวณใกล้เนี่ยส่งเสียงดัง
เพราะว่าจะมีการตรวจจับสัญญาณเสียง ดังนั้นทุกคนที่อยู่ตรงนั้นคือ
ไม่สามารถส่งเสียงดังอะไรได้ เดี๋ยวเราจะให้เจ้าหน้าที่ ได้อธิบาย
ถึงวิธีการทำงานนี้ด้วยนะคะแต่เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง

ครับ ก็สามารถที่จะตรวจสัญญาณเสียงได้ด้วย เราใช้สองตัวนี้
เหมือนกันเสื้อสองตัว ส่วนตัวเนี้ย มันจะเป็น

ส่งสัญญาณเสียงสื่อสารผู้ประสบภัย
เซอร์ผ่านสายเคเบิล แล้วก็ตัวนี้คือตัวชุด ครับ
Control ก็จะมีหูฟัง

สั่นสะเทือนได้มากน้อยแค่ไหน แล้วความเข้มที่มัน

ตัวนี้มันสามารถที่จะปรับความหยาบความละเอียดของมันได้ แต่ว่าข้อจำกัดของเจ้าเครื่องนี้คือ เรื่องของสัญญาณเสียงและก็แรงสั่นสะเทือนรบกวน
คุณผู้ชมคะทางสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติประเทศไทย
ได้นำอากาศยานไร้คนขับ
ติดตั้งกล้องถ่ายภาพแบบปกติและแบบอินฟาเรดนะคะ
บินขึ้นสำรวจแล้วสิ่งที่มองเห็นจะเป็นแบบนี้นะคะ

แล้วที่เป็นสีแดงเหลืองส้มเนี่ยค่ะ

ว่ามีคลื่นความร้อนอยู่ตรงไหนยังไงบ้าง
นี่คือมีคลื่นความร้อนอยู่ที่โซนด้านหลังของบ้านที่ถล่มลงมานะคะ

ตอนนั้นยังไม่แน่ใจว่าทั้งสี่คนที่เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ย ค่ะ
ก็เลยต้องใช้วิธีการลักษณะแบบนี้นะคะ ครับ
ภาคพื้นดินค่ะนำเคนายทั้งหมดแปดตัวนะคะ
ค้นหาด้วยนะคะสุนัขทุกตัวใส่รองเท้ากันไฟ
ถูกฝึกมาอย่างดีในการช่วยเหลือในเรื่องของการกู้ภัยช่วยชีวิตนะคะ
ถ้าเจอสัญญาณชีพจะเห่าและแจ้งเตือนเพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าค้นหานะคะ
โมงครึ่งเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าไม่มีสัญญาณชีพของกู้ภัยที่ติดอยู่ในบ้าน
ไม่มีสัญญาณชีพของผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านอีกหนึ่งคน
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ยืนยันเมื่อช่วงเย็นแล้วนะคะ
ว่าทั้งสี่คนที่ติดค้างอยู่ในซากอาคารของบ้านหลังนี้ค่ะ

คือทีแรกเนี่ยก็พยายามที่จะใช้เครื่องมือทุกอย่างที่มี
เพื่อจะดูว่าทั้งสี่คนที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ติดค้างด้านในเนี่ย
ยังมีชีวิตหรือไม่อย่างไร แต่ก็น่าเศร้าน่าเสียใจนะครับทุกผู้ชมครับ นะคะ
ตอนนี้ยืนยันชัดเจนว่าทั้งสี่ท่านเสียชีวิตนะครับ
รวมทั้งอีกหนึ่งคนที่นำออกมาก่อนได้แล้วนะครับ

นายเกริกเสกสรรวาสาสุริ
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยท่านนี้ครับท่านผอเกริกเสกสรรนะครับ
หลังจากเจ้าหน้าที่ใช้เครื่องตรวจวัดแรงสั่นสะเทือน
แต่ก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นแรงสั่นที่มาจากผู้ติดอยู่ในซากอาคาร
จนกระทั่งสิบหกนาฬิกาสามสิบนาที

มีอุณหภูมิสูงกว่าหนึ่งร้อยองศานะฮะ

ด้านในบ้านเนี่ยโอ้โหไฟไหม้ด้วยนะ
องศาเซลเซียสนะฮะสูงมากกว่านะครับ

ทางทีมค้นหาก็เลยต้องลงความเห็น

จึงต้องมาวางแผนในการกู้ร่าง

จะใช้อุปกรณ์ขนาดใหญ่อย่างรถเครน

มันอยู่ในลักษณะของการพังถล่มแล้ว

แบบไหลพิงกันมันก็ยกยาก

ออกเป็นสี่โซนเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับ

เป็นจุดที่โครงสร้างเสียหายน้อยที่สุดนะครับ
เพราะเป็นจุดที่โครงสร้างยังแข็งแรงที่สุด
หากใช้เครื่องจักรหนักแสดงว่า ตามหลักสากลนะก็คือจะไม่พบผู้รอดชีวิตแล้วนะครับ
ต้องให้วิศวกรรมสถานเนี่ยคอยดูตลอดด้วย
หากพบว่าโครงสร้างเริ่มเคลื่อนก็ต้องหยุดการทำงานทันที
ซึ่งคาดว่าต้องใช้เวลาสัก หนึ่งถึงสอง วันนะฮะ ในการที่จะนำร่างผู้เสียชีวิตทั้งหมดออกมาได้ครบนะครับ
และในส่วนตำแหน่งอื่นก็ให้หยุดการทำงานแต่ในส่วนตัวนี้นะครับ จะใช้ดุลพินิจนะครับโดยการใช้การค้ำยันนะครับซึ่งอาจารย์ธเนศเนี่ยนะครับ
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับที่ทำงานร่วมกรมป้องกันมาตลอดมาโดยตลอดเนี่ยนะครับก็ให้ใช้ถุงทรายนะครับซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับเข้าไปทำการค้ำยันนะครับโครงสร้างตัวนี้โครงสร้างตัวนี้มันมีผลกระทบตรงที่ว่าคุณไปเจาะ หรือไปทำการกระแทกโดยเครื่องจักรที่มีความรุนแรงเนี่ยจะทำให้โครงสร้างอาคารเนี่ยมันมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ใช่ครับจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้จะมีอุปกรณ์ตรวจจับอุปกรณ์ตรวจจับจะเห็นด้าน ใกล้กับคานด้วย
ดูว่ามันมีการเคลื่อนที่หรือเปล่าก่อนหน้านี้นะครับที่มาถึงเนี่ยนะครับการฉีดน้ำเนี่ยมันมีผลทำให้โครงสร้าง มันค่อยๆเคลื่อนนะครับแผนต่อไปก็คือเราจะเอาเครื่องจักรหนักเนี่ยนะครับมา standby ในส่วนตรงนี้เพื่อที่จะ กรณีที่ ยกโครงสร้างอาคารนะครับซึ่งจะเห็นว่าโครงสร้างอาคารเป็นโครงสร้างอาคารที่มีความกว้างนะครับ
นะคะ ติดตามจากคุณณัฐพงษ์ได้เลยนะคะ ครับคุณเขมสอนคุณภาคภูมิครับด้านหลังของผมก็คือบ้านสามชั้นที่เกิดไฟลุกไหม้แล้วก็ถล่มลงมาตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้นะครับ
บอกแบบนี้ครับว่าด้านหลังของผมขณะนี้เนี่ยจะเห็นกลุ่มของเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็หน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องเนี่ยเดินทางเข้ามาช่วยกันที่จะมีการกู้ซากของบ้านเนี่ย
ตรงบริเวณถนนของหน้าบ้านเนี่ยอันนั้นคือรถเคนขนาดใหญ่
ต้องบอกแบบนี้ครับว่าตรงนั้นเนี่ยมีรถจอดอยู่จำนวนสองคัน
แผนปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ก็คือว่าช่วงเย็น
รถเคนจำนวนสองคันแล้วก็รถตัดถ่างขนาดใหญ่
ได้เข้ามาในพื้นที่บริเวณตรงนี้โดยแผนการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ย
เพื่อที่จะมีการนำรถเข้ามาจอดบริเวณลานย่าตรงที่เจ้าหน้าที่ยืนแบบนี้นะครับ
เพื่อที่จะมีการนำแผ่นปูนแล้วก็นำเศษซากที่มีการถล่มลงมาเนี่ย
ออกจากพื้นที่ขึ้นใส่รถบรรทุกเพื่อที่มีการนำร่างเนี่ยออกมา
แต่เนื่องจากแบบนี้ครับว่าพอจากการตรวจสอบของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ว่าราชการกรุงเทพที่ได้มีการเดินตรวจตั้งแต่ช่วงหนึ่งทุ่มที่ผ่านมา
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกแบบนี้ครับว่า
บริเวณพื้นย่า ตรงที่เจ้าหน้าที่ยืนตรงนี้นะครับมันมีความนุ่มแล้วมันมีความนิ่ม
ฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดความไม่ปลอดภัยหากมีการนำรถจำนวนสองคันเนี่ยที่เป็นรถเคนเนี่ยเข้ามาในพื้นที่
ฉะนั้นเนี่ยแผนการที่เจ้าหน้าที่ที่คาดการณ์กันไว้หลังจากนี้ก็คือว่า
จะต้องมีการนำแผ่นเหล็กมาวางบนพื้นบริเวณตรงนี้
แล้วก็มีการเกลี่ยเศษซากปูนให้เรียบเพื่อจะนำแผ่นปูนมาวางและนำรถของเครนเข้ามาในพื้นที่
ซึ่งขั้นตอนตอนนี้เนี่ย รถแผ่นเหล็กเนี่ยได้เข้ามาประจำจุดแล้ว
แล้วก็มีการปูพื้นเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะครับ
อยู่ระหว่างการหารือของเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้เนี่ยเมื่อกี้นี้ก็มีข้อมูลมาจากเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับว่า
การที่มีอุปกรณ์ต่างเข้ามาในพื้นที่แล้ว
รวมถึงมีการนำแผ่นเหล็กมาวางตรงนี้แล้ว
ถ้าเกิดว่ารถต่างไม่ว่าจะเป็นรถตัดถ่างขนาดใหญ่ก็ดี
หรือว่าเป็นรถเครนเนี่ยเข้ามาได้แล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ยืนยันเลยว่าจะใช้เวลาภายในคืนนี้
จะต้องนำร่างที่ติดอยู่ภายในบ้านเนี่ยจำนวนสี่ร่างเนี่ยออกมาและจะต้องทำงานให้เสร็จภายในคืนนี้
เพราะว่าไม่อย่างนั้นก็จะเกิดอุปสรรคในการทำงาน
ที่จะมีการต่อเนื่องเพราะเจ้าหน้าที่ก็จะมีการอ่อนล้านะครับ

ตอนนี้ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นขนาดนี้
ด้านหลังของผมเนี่ยจะเห็นว่ากลุ่มของเจ้าหน้าที่
ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรรมสถานเจ้าหน้าที่กู้ภัยเองก็ดี

ว่าจะมีการนำรถเคนเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้ได้เมื่อไหร่
และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมณัฐพงษ์เรียบสันเทียข่าวไทยรัฐทีวี
ถ้าฟังจากคุณนัทพงศ์เนี่ยผู้ว่ากรทมบอกว่า
อยากจะให้เจอเอาให้เสร็จในคืนนี้
เดี๋ยวก็ต้องดูนะครับปฏิบัติการนะครับเดี๋ยวยังไงจะเจาะจอไว้ให้

ผู้ชมครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ติดอยู่ด้านในเนี่ยติดอยู่ทั้งหมดสี่คนค่ะนะฮะ
ตอนนี้นะครับที่นำศพออกมาได้แล้วเนี่ยตั้งแต่คนแรกตั้งแต่ช่วงบ่ายเนี่ยนะฮะ
ก็คือนายธนภพประภัยนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงวัยสี่สิบสี่ปีนะครับ
ต้องถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละนะฮะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังนะครับ
ท่านก็เข้าไปในช่วงที่ควบคุมเพลิงได้แล้วนะครับแล้วเข้าไปสำรวจด้านในนะครับ
ไปดูเรื่องของด้านในนะฮะสุดท้ายเนี่ยอาคารพังถล่มลงมาพอดีนะครับ
เป็นการเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ภาพตอนที่นำศพออกมาเนี่ยเจ้าหน้าที่นี่คือรองเท้าคือหมวกนะ
ของ นายธนภพประภัยนะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงวัยสี่สิบสี่ปี
นะครับ เจ้าหน้าที่ก็นำผ้ามาคลุมร่างวางรองเท้ากับหมวกประจำกายเอาไว้นะครับ
ที่ใช้ปฏิบัติหน้าที่ เป็นภาพสื่อให้เห็นถึงความเสียสละของนายธนภพ
เสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่ เป็นความเสียสละจริงนะครับ
มีภาพที่ทุกคนเห็นแล้วก็ยิ่งสะเทือนใจนะครับ
ก็คือภรรยาของ นายธนภพนะครับพอทราบข่าวก็มาที่จุดเกิดเหตุ
ไปถึงก็ไปกอดศพสามีร้องไห้นะฮะ เนี่ยครับ เพื่อนๆนะครับ
ทุกคนก็ร้องไห้ไปตามตามกัน เพราะว่ามันกระทันหันเหลือเกิน
มันสะเทือนใจเหลือเกินนะครับ ถือว่าเป็นการเสียชีวิตอย่างเสียสละจริง ๆ นะครับ
เป็นการเข้าไปช่วยเหลือเหตุหลังจากเกิดเพลิงไหม้บ้านหลังนี้นะครับ
จากนั้นช่วง สิบสี่นาฬิกานะครับ เจ้าหน้าที่อาสาจากทุกหน่วยงานที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
และยืนเรียงแถวเพื่อแสดงความอาลัยให้กับนายธนภพประภัย เจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่เสียชีวิต
จากการปฏิบัติหน้าที่ ระหว่างส่งร่างไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนที่นิติเวชโรงพยาบาลศิริราช ค่ะ
ก่อนที่จะเคลื่อนร่างออกไปนะครับ ทางผู้ราชการกรุงเทพมหานครนะครับ
ได้นำทงชาติไทย มาคลุมให้กับ ร่างของนายธนภพด้วยนะครับ
ท่ามกลางบรรยากาศความโศกเศร้าของญาติของครอบครัว แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ได้ทำงานร่วมกัน
เราได้คุยกับคุณป้านะครับคุณป้าของนายธนภพนะครับ
บอกว่าหลานชายเนี่ยชื่อเล่นชื่อต้น ป้าบอกว่า หลานชายทำงานเป็นเจ้าหน้าที่อาสาเป็นดับเพลิงมาหลายปี
ก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจะต้องมาเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่เมื่อเช้ายังทานข้าวกันอยู่ที่บ้านนะ
ตอนที่ป้าเนี่ยทานข้าวที่บ้านนะฮะแต่ว่าหลานชายเนี่ยมาดับเพลิงแล้วมาช่วยที่เกิดเหตุ
เพื่อนบ้านเนี่ยเดินมาบอกบอกว่าต้นถูกอาคารล้มทับตาย
ป้าบอกว่าป้าไม่อยากจะเชื่อเลยนะฮะ ถึงขั้นไม่กล้าเปิดดูข่าวไม่ดูอะไรเลยเพราะรับไม่ได้
ที่ผ่านมาเคยเตือนนะแล้วก็เป็นห่วงหลานตลอดเวลาออกไปทำงานด้านอาสา
บอกให้ระวังอันตราย ป้าบอกป้าก็ไม่คิดเหมือนกันว่าสุดท้ายเนี่ย วันนี้มันจะมาถึงจนได้
รีบเลยรีบเอารถออกเราก็รู้แล้วต้องมีเหตุที่ไหนแน่
เตือนเขาเรื่องขับรถแต่ไม่คิดว่าเขามาจะโดนอย่างนี้ไม่คิดเลยอะ
คุณผู้ชมคะหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี
ได้โพสต์ข้อความอาลัยนายธนภพหรือในต้นนะคะ
ซึ่งเป็นอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยประจำจังหวัดนนทบุรี
อาสาสมัครของมูลนิธิสยามนนทบุรี
โดยมีข้อความไว้อะไรว่า

เสียชีวิตในที่เกิดเหตุระหว่างปฏิบัติหน้าที่
ต้นเป็นนักดับเพลิงที่มีจิตใจมุ่งมั่น
เสียสละด้วยหัวใจอย่างแท้จริง
ทำงานกันมากว่าสิบหกปี
สมัยเมื่อสิบปีที่แล้วไปไหนไปกัน
ลุยไหนลุยกันงานด้านดับเพลิง
ทุ่มเทเสียสละเพื่อประชาชน

และเป็นอีกคนในจำนวนสิบหกคน
ที่ร่วมก่อตั้งมูลนิธิสยามนนทบุรีขึ้นมา

แต่ความดีของเขาจะยังคงอยู่ในใจพวกเราเสมอ

พี่น้องเรามาครบทุกคนแล้วนะต้น
ไปสู่สุขติไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้ว
ขอปู่อินจงนำทางไปสู่พบภูมิที่ดี

พวกเราอาจจะเสียใจในเหตุการณ์ครั้งนี้

ในการสร้างบุญทำความดีให้กับประเทศชาติและประชาชนต่อไป ขอไว้อาลัยสดุดีให้
นท์แล้วก็มีการทำคลิปวิดีโอด้วยนะคะเพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับนายธนภพ
ซึ่งมีการใช้เพลงคนกู้ภัยของเสกโลโซ
มาประกอบคลิปคลิปนี้ค่ะ
อยู่อย่างมีเกียรติ อยู่อย่างมีศักดิ์ศรี
อยู่เพื่อทำความดี
นี่คือวิธีของคนกู้ภัย
ให้ไม่มีวันจบ
ไม่เคยหวังสิ่งหนึ่งสิ่งใด
ถ้าเลือดเนื้อในกายมันช่วยเหลือคนได้
ก็พร้อมยอมสละมัน
ฝากชื่อไว้บนปฐพี
ฝากความดีเพื่อสร้างแรงผลักดัน
ให้คนได้เห็นได้จดจำฉัน
นั่นคือความตั้งใจ
คุณผู้ชมคะในเพจมนุษย์กู้ภัยค่ะ

กับวงการดับเพลิงบรรเทาสาธารณภัย
ที่ได้สูญเสียพี่น้องไปสี่ท่าน
เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งค่ะ

ได้นำภาพลูกน้อยวัยหนึ่งเดือน
คลอดเมื่อวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ ครับ
เป็นลูกของเจ้าหน้าที่กู้ภัยอีกท่านหนึ่ง
ที่ติดอยู่ในซากของบ้านหลังนี้ที่ถูกไฟไหม้ค่ะ
ก็คือนายสุทัศน์เปลี่ยนกลัดนะคะ

แล้วก็มีข้อความบอกว่าหนูน้อยคนนี้จะรู้ไหม
ว่าพ่อจะไม่กลับมากอดหนูเหมือนในทุกวันอีกแล้ว
หนึ่งในผู้เสียชีวิตที่เข้ามาดับเพลิงในอาคารเนี่ยค่ะ
ก็คือเพิ่งมีลูกแค่เดือนเดียวนะคะ
เจ้าตัวก็เพิ่งผ่านวันเกิดมาสองวัน
จัดวันเกิดในขณะปฏิบัติหน้าที่ดับไฟในทุ่งอะค่ะ

แล้วก็เนี่ยมาเกิดเหตุนี้ติดอยู่ในซากของบ้านหลังนี้เสียชีวิตนะคะ
แต่เชื่อว่าถ้าหนูน้อยคนนี้โตมาเนี่ย

ที่เสียสละจริงนะฮะ
ในการช่วยเหลือประชาชนแล้วก็ช่วยเหตุต่างนะครับ

บ้านหลังที่เกิดเหตุที่เกิดเพลิงไหม้เมื่อเช้ามืดวันนี้นะครับ

เจ้าของบ้านก็คือคุณเออดิษรโสภานะครับ
เป็นกลุ่มประชาชนปกป้องสถาบัน

ก็จะเป็นลักษณะของเป็นที่ตั้งโรงงานด้วยนะครับ
มีการติดป้ายแสดงออกทางการเมืองอยู่เป็นระยะนะฮะ
บ้านนี้เนี่ยเจ้าของบ้านคือนายอดิษรโสภาชื่อเล่นชื่อเอบอกว่า
ใช้ชีวิตอยู่กันแบบเรียบง่ายตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ปลูกผักปลอดสารพิษกินเอง
นำไปประกอบปรุงอาหารทำกินกันเอง
เมนูหลักที่คนที่อยู่ในบ้านชอบทำกินกันก็คือ
บะหมี่เกี้ยวหมูแดงมินเนียนในตำนาน

แล้วก็ผักสดอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นเรื่องของเจ้าของบ้านนะฮะ

เราอยากให้ดูรายละเอียดในส่วนของเจ้าของบ้านเพิ่มเติมกันนิดนึง
จากการตรวจสอบอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปว่า
บ้านหลังนี้เป็นของเอมิเนียน
ชื่อจริงก็คือนายอดีศรโสภานะคะ
ก็อยู่ในกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมือง
ตอนนี้เนี่ยมีรายงานข่าวว่าอยู่ระหว่างเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่น

แล้วก็ให้ในเกียรติเป็นคนดูแลบ้านหลังนี้หลังที่เกิดเหตุนะคะ
ในเกียรติก็คือคนที่หลบอยู่บนห้องน้ำด้านบน

นายอดีศรเจ้าของบ้านได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กนะคะ
ก็คือเฟซบุ๊คชื่อเขาเลยแต่เป็นภาษาอังกฤษอดีศรโสภา
มีข้อความแสดงความอาลัย
ระบุว่าหลับให้สบายครับทอมมี่น้องรัก
อมมี่เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษ
มาเป็นเลขาพี่เอด้านธุรกิจระหว่างประเทศ
งานล่าสุดที่ยังดำเนินการอยู่คือธุรกิจกับทางยุโรป
เดี๋ยวพี่เอทำต่อเองไม่ต้องเป็นห่วง
ตั้งแต่วิกฤตโควิด สิบเก้า เป็นต้นมาทอมมี่ขอลาออกหลายครั้ง
สินค้าค้างสต๊อกการตลาดผิดเป้าหมาย
ดูจะมีความสุขหน่อยก็ตอนที่พี่เอส่งไปเป็นครูสอนภาษาอังกฤษให้กับลูกน้องพี่เอ
และออกไปสอนภาษาอังกฤษตามโรงเรียนยากไร้ในโครงการต่างของพี่เอ
ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่สองเมษายนที่ผ่านมา
นายอดีศรเจ้าของบ้านโพสต์คลิปนะคะ
คลิปนี้ค่ะกล้องวงจรปิด
ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้า
มารับสิ่งของตู้ปันสุกที่หน้าบ้านเขายังมีตู้อยู่นะคะ
มีอยู่มีตู้ยังมีอยู่ใช่แล้วก็ติดกับป้อมยาม
ครับ ที่บอกว่าอาจจะเป็นสาเหตุตรงป้อมยามหรือเปล่า
ที่มีเครื่องฉีดพ่นแอลกอฮอล์นะคะอันนี้คือเป็นภาพก่อนที่เกิดเหตุ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านหกโมงเย็นที่ผ่านมานายอดีศร
เจ้าของบ้านโพสต์ภาพหลังเกิดเหตุ บ้านหลังที่เกิดเหตุ
ตอนที่เริ่มก่อสร้างนะคะคือก่อนที่จะถูกไฟไหม้นะคะ
เขามีข้อความบอกว่ายอมรับว่าตัวเองไม่มีความรู้เรื่องโครงสร้างและการก่อสร้าง
แต่ขอย้ำหน่อยเพราะว่าอันนี้เป็นประเด็นที่เกิดคำถามว่าเอ๊ะ
โครงสร้างของบ้านหลังนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่าถึงแม้อยู่ระหว่างการก่อสร้าง
แต่ว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้าไปดับไฟก็ให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่ามันมีอุปสรรคหลายอย่าง
ในการเข้าไปดับไฟช่วงจังหวะที่เกิดไฟไหม้อะนะคะ นายอดีศรเจ้าของบ้านก็เลยโพสต์ภาพนี้
ภาพตอนก่อสร้างบ้านยืนยันว่าไม่ได้มีการต่อเติมผิดแบบไปจากเดิม
แล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตและจะเป็นเจ้าภาพในการประกอบพิธีทางศาสนาให้ด้วยค่ะ
สาเหตุอย่างละเอียดทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่เพลิงไหม้จนอาคารซุดถล่มลงมาก็คงรอเจ้าหน้าที่
ที่เขาเกี่ยวข้องมาตรวจสอบอย่างละเอียดกันต่อไปนะครับต้องรอสรุปนะครับ
ท่านผู้ชมครับเอาดูล่าสุดนะฮะเมื่อสักครู่นี้คุณนัทพงศ์เพิ่งรายงานสดเข้ามานะครับ
แต่ดูภาพอีกสักครั้งนะฮะนี่คือพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ราชการกรุงเทพมหานครนะครับช่วงทุ่มกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้เกี่ยวกับวิธีการ
ในการที่จะ เอาซากปรักหักพังทั้งหมดเนี่ยออกไปแล้วก็สามารถนำผู้ที่ติดค้างด้านในเนี่ย
ออกมาให้ได้นะครับเดี๋ยวฟังเสียงท่านผู้ว่ากรทมนะครับ
เพราะว่าตรงนี้เราตรงนี้มันเรื่องสำคัญกว่าตรงนั้นมันมันเป็นหลักฐานทาง ในการขออนุญาตเดี๋ยวจะให้สำนักงานเขตเป็นผู้ชี้แจงนะครับว่ามันผิดถูกอย่างไรเนี่ยมันมันตรวจสอบได้ทั้งหมดอยู่แล้วเพราะมันเป็น
อกสารนะครับ แต่ว่าขณะนี้เนี่ยเราต้องการผลสัมฤทธิ์ในการที่จะช่วยชีวิตคนกับนำศพออกมา พอมาดูแล้วนะ ดินนะมันอ่อนมันกำลังเอาแผ่นเหล็กรีบตามมาเพราะแผ่นเหล็กต้องวาง
ซึ่งมันหนักมาก มันจะจมดินดินมันอ่อน
กำลังเอาแผ่นเหล็กมารอแป๊บเดียวผมอยากให้จบในคืนนี้
ส่วนสาเหตุของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทั้งไฟไหม้และอาคารพังถล่ม
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครบอกว่าตอนนี้ยังระบุไม่ได้นะครับ
ว่าเหตุเพลิงไหม้เนี่ยมันเกิดจากอะไร ส่วนอาคารถล่มเนี่ยมันจะเกิดจากเพลิงไหม้รุนแรง ค่ะ
วัสดุโครงสร้างได้รับความร้อน แล้วก็มีน้ำอีกนะฮะ
แล้วจนไม่ไหวก็เลยพังถล่มลงมาหรือไม่อย่างไร แต่ต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดด้วยว่านะครับ
ว่าการก่อสร้างบ้านหลังนี้เนี่ยโครงสร้างต่างเนี่ยถูกต้องหรือไม่
มีการขออนุญาตต่อเติมกับทางสำนักงานเขตพื้นที่หรือไม่นะครับ
เรื่องนี้ผู้ว่ากรทมบอกว่าก็ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดกันต่อไป
นะคะ เดี๋ยวรอความชัดเจนจากเจ้าหน้าที่นะคะแต่